ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงการชุมนุมของกลุ่มรัศดรเนี่ย
คือต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่าง

เขาจะมีสัญลักษณ์หลายอย่างนะคะ

หรือแม้แต่วิธีการในการชุมนุมใช่ไหม
มันไม่เหมือนกับการชุมนุมที่เราเคยเจอมาก่อนนะฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งต่างที่เอามาเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
อย่างเป็ดเหลืองเป็ดยางอย่างนี้ใช่ไหม
เอามากันแก๊สน้ำตามีเรื่องหมวกมีเรื่องอะไร
แล้วนี่ฮะวันนี้เพิ่งปรากฏในการชุมนุมที่รัชโยธิน
นี่เขาบอกว่าเป็นเป็นคูปองเป็ดเหลืองนะมูลค่าสิบบาทนะครับ
นำมาทั้งหมดเนี่ย สามพัน ใบเอามาแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ทาง แนวร่วมของกลุ่มรัษฎรเนี่ยบอกว่าให้ผู้ชุมนุมเอาไปใช้จ่าย
เหมือนกับว่านี่เป็นแบงค์ของรัศดรประมาณอย่างนี้
คูปอง สามพัน ใบนี้นะครับมูลค่าสิบบาท
ก็ให้ผู้ชุมนุมมาต่อคิวรอรับ
ก็หมดเกลี้ยงในระยะในระยะเวลาไม่นานนะครับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่นะฮะคูปองเป็ดเหลืองตรงนี้นะครับก็เอาสตางค์มาแลกแล้วก็ไปซื้อของนะครับ
จะเห็นเป็ดเหลืองซึ่งเขาบอกว่าคือเป็ดเหลืองพิทักษ์ราษฎร แต่งตัวแบบนี้
ก็หลังจากถูกชูให้เห็นว่าเป็นผู้พิทักษ์
รัศดรมาในการสลายการชุมนุมที่รัฐสภาฮะที่เอามาป้องกันการฉีดน้ำการฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาครับ
ก็เลยมาอยู่ที่คูปองของกลุ่มรัศดรนะครับแล้วก็จะมีรูปหมุดคณะรัศดรนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ
หมุดราษฎรสองห้าหกสามนะครับ ด้านขวาของคูปองตามภาพเลยครับทุกผู้ชมครับเป็นรูปภาพของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็มีนกพิราบขาวนะฮะ
ซึ่งทางกลุ่มรัศดรบอกว่านี่คือตัวแทนของสันติภาพที่กำลังโบยบินอยู่ด้านบนนี่นะครับ
ขณะที่มุมซ้ายด้านล่างเขียนข้อความบอกว่าเงินของรัศดรได้มาโดยใช้แรงงานเข้าแลก
มุมขวาด้านล่างเขียนข้อความนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ แก๊สน้ำตาแล้วก็สารเคมีนะจากประชาชนที่โดนเข้าไปอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนมุมล่างซ้ายแล้วก็ขวานะครับ จะระบุมูลค่าคูปองคือสิบบาทนะครับ
ด้านมุมซ้ายเนี่ย ตรงด้านนั้นเนี่ยจะมีวันเดือนปีที่แจกนะฮะก็คือยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสาม นี่ฮะ ค่ะ
เราก็ไปถาม ตัวแทนหรือว่าแนวร่วมนะครับที่เขามาแจกคูปองวันนี้นะครับที่เอามาแลกด้วยเอามาแจกด้วยเนี่ยนะฮะ
เขาระบุว่าคูปองที่เห็นยืนยันว่าไม่ใช่ธนบัตรนะฮะ นี่เป็นแค่คูปองนะฮะเหมือนกับคูปองแลกซื้อสินค้า
มาร่วมกับเราในวันนี้ในการรับคูปองคูปองหนึ่งใบมีมูลค่าสิบบาทนะซึ่งวันนี้เอามาทั้งหมด สามพัน ใบ คูปองฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่

และที่สำคัญนี่ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยก็ถือว่าเป็นการประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีนี้
ก็จะสามารถไปซื้อกับร้านนั้นได้แล้วเราก็จะไปเรียกเก็บคืนคูปองจากร้านทีหลัง
นี่ฮะเธอบอกว่าหากผู้ชุมนุมนำคูปองมาแลกซื้อเนี่ยถ้าซื้อของราคาหนึ่งร้อยบาท
นำคูปองมาซื้อก็เท่ากับว่าก็หักไปสิบบาทคูปองมีค่าสิบบาทก็จ่ายเงินสดมาเก้าสิบ
แม่ค้าหลายคนบอกว่า จะไม่แลกเป็นเงินนะฮะจะเก็บไว้เป็นที่ละลึกนะครับ
คือปกติเดี๋ยวแม่ค้าต้องเอาไปแลกต่อใช่ไหมกับทางกลุ่มรัศดรอะไรพวกนี้
เป็นเงินแทนของเขามาเนี่ยแต่หลายคนก็บอกว่าจะเก็บไว้ที่ระลึกต่อ ก็คือถ้าซื้อของก็คือเอาแบงค์นี้ให้หนึ่งแบงค์ แล้วเราก็จะได้เออสมมติอันนี้ร้อยหนึ่งเขาก็ต้องจ่ายเงินให้เราเก้าสิบ จะเป็นอย่างนั้นไป และตัวเนี้ยเราก็เอาไปแลกกับคณะราษฎรเขาเท่าไหร่เขาก็รับ ค่ะแม่ค้ายังใส่ที่คาดผม เป็ดเหลืองเลย เขาก็มีอุปกรณ์ใช่หลายครับ ก็ มาขายตรงนั้นนะฮะ